ลักษณะคืออาการป่วยจิตค่ะแล้วยิ่งไปดื่มเหล้าไปอีก
เป็นแรงกระตุ้นได้อีกทางหนึ่งนะคะเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
จุดไฟเผากระท่อมที่อยู่หลังบ้านตัวเองวอดทั้งหลังเลยนะคะ

ไปคว้ามีดสักประมาณยาวสักประมาณสิบนิ้วค่ะ
เข้ามาจะทำร้ายคนในบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เข้ามา
พยายามระงับเหตุนะสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่บอก
ไม่ไหวแล้วเข้าชาร์จตัวจับกลุ่มตัวได้แบบนี้ค่ะ
เอาเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเอา
อ้าวลุก
เอาเลยดิเข้าไปดิ บอกให้มัน
เร็ว ไป เร็ว ไปเร็วเออเออ
เอาเลย เอาเลย เอาเลย

เยอะ

ล็อกกุญแจ ไว้หลัง ล็อก
เขาไม่ได้ทำอะไรมากหรอกคุยเฉย อ่าใจเย็นใจ

ดีแล้วดีแล้วดีแล้วทำดีแล้วลูกผู้ชาย นี่แหละค่ะ
ลูกผู้ชายที่ชื่อว่านายสมชาย เออ นายสมชายคนนี้ค่ะ ถ้าผมจะแทงผมแทงไปแล้ว
ก่อนเกิดเหตุนั่งดื่มยาดองพอเมาเสร็จแล้วก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งนะคะ
ไปจุดไฟเผากระท่อมของตัวเองที่อยู่หลังบ้าน
แล้วคุณคิดดูนะว่าโชคดีนะคะที่ชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ย
ช่วยกันดับได้ทันเพราะถ้าเกิดว่ามันลุกลามบานปลายขึ้นมา
ก็ไม่รู้ว่าบ้านไหนที่จะซวยไปด้วยนะคะไฟมันไปลามนะ
แล้วเนี่ยคุณดูซิปฏิบัติการของตำรวจน่าเห็นใจนะคะ
มืดค่ำแบบนี้ก็ต้องใช้ไฟฉายส่องสว่างแบบนี้นะคะ
สุดท้ายรวบตัวได้สำเร็จนะคะสำหรับนายสมชายคนนี้
ซึ่งอยู่ในบ้านบ้านหนองตาเรือหมู่สิบสองตำบลวังหิน
อำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะคือก่อนตำรวจจะตัดสินใจเข้าชาร์จตัวนะคะ
เพราะว่านายสมชายคนนี้อย่างที่บอกไปดื่มเหล้ายาดองอยู่คนเดียวในบ้าน
แล้วก็จู่เกิดคลุมคลั่งโวยวายเดินไปจุดไฟเผากระท่อมของตัวเอง
แล้วกระท่อมเนี่ยมุงด้วยย่าคาโอ้โหเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะคะ
เสียหายทั้งหลังค่ะจากนั้นก็เดินกลับมาที่บ้าน
คว้ามีดทำครัวยาวสักประมาณสิบนิ้วมาถือไว้ในมือ
แล้วก็นั่งดื่มยาดองต่อใต้ถุนบ้านอย่างสบายใจตัวเองสบายใจสิคะ
ญาติพี่น้องชาวบ้านบอกไม่ได้สบายใจเพราะนายสมชายคนนี้ตอนที่นั่งดื่มยาดองนะ
ตะโกนด่าพี่น้องของตัวเองด้วยคำหยาบคล้ายค่ะ
แม่ของนายสมชายต้องพูดเกลี้ยกล่อมนะบอกให้ใจเย็นสงบสติอารมณ์หน่อย
ถามว่าขนาดว่าแม่บังเกิดกล้าวห้ามเกลี้ยกล่อมขนาดนั้นเป็นผลไหม
ไม่เป็นผลค่ะทางญาติก็เลยเอาไงดีอะผู้ใหญ่บ้านไหมผู้นำชุมชนไหม
มาช่วยหน่อยช่วยพูดคุยหน่อยค่ะผู้ใหญ่บ้านเขาก็ทำเต็มที่นะ
ทำทีเข้ามานั่งพูดคุยสมชายเป็นยังไงนั่งดื่มสุราเป็นเพื่อน
ผู้ใหญ่บ้านลงทุนมานั่งดื่มสุรายาดองกับสมชายนานกว่าสองชั่วโมงค่ะ
ปลอบใจให้สงบสติอารมณ์ทำทุกวิถีทางก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นผลอีกนะฮะ
นายสมชายบอกเดี๋ยวจะฆ่าตัวตายหากใครเข้ามาทำร้ายหรือว่าจับกลุ่มนะคะ
ต่อมาค่ะนายสมชายก็ถือมีดเข้าหากลุ่มเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้าน
แล้วก็พยายามเข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่เห็นไหมคะเจ้าหน้าที่เอง
ชาวบ้านเองก็พยายามถอยออกมาแต่พอสบโอกาสตำรวจเขาก็บุกชาร์จตัว
นายสมชายไว้ทันควันค่ะถูกจับแล้วตำรวจก็บอกให้ตั้งสตินะ
สุดท้ายสมชายยอมขอโทษตำรวจยอมขอโทษผู้ใหญ่บ้าน
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์มหาราช
ทำการรักษาอาการป่วยจิตต่อไปนะคะนี่แหละค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะคะครอบครัวไหนที่มีผู้ป่วย
ทางจิตเนี่ย ยาอย่าขาดแล้วอย่าไปรับสารที่มันกระตุ้นอีก
พวกยาเสพติดเหล้ายาดองอะไรแบบนี้ค่ะ